ทุกผู้ชมครับสังคมออนไลน์ตอนนี้แชร์คลิปผู้ชายคนหนึ่ง
อ้างตัวเป็นเจ้าของสวนทุเรียนนะฮะท่านผู้ชมครับแล้วก็ บอกว่าจบกฎหมาย
โชว์ป่าอวดรวยโชว์ปืนก็มีนะแต่ทีนี้เนี่ยมีคนมาบอก
ผู้ชายคนนี้ค่ะเขาไม่ใช่เสียทั่วไปนะ พระฮะ ทำไมคะ

การที่จะมาสร้างความงอมงายเป็นเนสองเนี่ย

สังขาร แล้วพวกคุณดูว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น อย่าหากิน อืม
นี่ฮะเขาจะโพกศีรษะอย่างนี้ครับ เออเหมือนเขาใส่หมวกอยู่เลยดูไม่ออกไง
หรือใส่หมวกเนี่ย นี่เขาทาแป้งเหรอคะหรือว่าหรือไฟมันสว่างไป
หรือมันอาจจะเป็นไอ้สีของกล้องอะไรอย่างนี้หรือเปล่าก็ไม่รู้นะฮะ
คลิปนี้เพจแม่ทัพลิงสองทับสามโพสต์เอาไว้ บอกว่าดึกดึกมีพระแต่งตัวเป็นคารวาส
เข้ากล้องไลฟ์พูดคุยกับผู้หญิงไทยที่อยู่ที่ต่างแดน
โพกผ้าปิดหัวปิดคิ้วใส่เสื้อเชิตตีสองตีสามบ่อย ค่ะ นี่นะฮะ
แล้วก็ระบุว่าคนที่ปรากฏในคลิปคือพระอนันต์นี่เพจแม่ทัพลิงสองทับสามบอกนะ
บอกว่าคนที่ปรากฏในคลิปเนี่ยชื่อพระอนันต์ อยู่ที่วัดแห่งหนึ่งในจังหวัดสุราชธานี
ชอบไลฟ์ชอบโพสต์อวดอ้าง แล้วเวลาไลฟ์เนี่ย ก็แต่งกายอย่างเงี้ยนี่นะฮะ
แล้วจะอ้างว่าตัวเองเป็นเจ้าของสวนทุเรียนสวนเงาะสวนมงคุ
มีความรู้ทางกฎหมายสนิทกับนักกฎหมายหลายคนอะไรประมาณอย่างนี้
คือคนเขาก็มีแฟนคลับพอสมควรมากดไลค์กดแชร์กดติดตาม
ท่ามกลางเสียงวิพากษ์วิจารณ์หลังจากที่มีคนรู้ว่าอ้าวนี่พระเหรอเนี่ย

เราก็เลยตรวจสอบหน่อยนะครับว่าเออตกลงแล้วมันจริงไม่จริงอย่างไร
ข้อเท็จจริงตรงนี้นะครับผู้ที่ปรากฏในคลิปนี้นะครับ
เราตรวจสอบไปเนี่ยทำให้ทราบว่า คือพระอนันต์จริงนะฮะ
เป็นพระจริงจริงด้วยเหรอคะ นี่ครับท่านผู้ชมครับ
พระอนันต์ระวังศิลป์อายุสี่สิบเก้าปีเป็นพระลูกวัดตรนาราม
โอ้โห คือชื่อพระอนันต์นามสกุลระวังสิน ระวังอืมระวัง
สอบถามไปยังพระครูอาคมปัญญาคุณนะครับท่านเจ้าอาวาสวัดตรนารามนะฮะ
วัดต้นสังกัดยอมรับว่า คลิปที่เขาไลฟ์ที่เขาโพสต์กันเนี่ย
คือพระอนันต์จริงพระอนันต์อายุสี่สิบเก้าปีเป็นพระลูกวัด
จำพรรษาอยู่ที่วัดแห่งนี้ได้ประมาณสี่ห้าปีแล้ว
ก่อนหน้านี้เคยเป็นเจ้าอาวาสนะพระอนันต์เคยเป็นเจ้าอาวาสอยู่วัดแหลมไผ่
แต่ต้องออกมาจากวัดแหลมไผ่เพราะถูกชาวบ้านขับไล่ มีปัญหาหลายอย่าง
ถูกตั้งคณะกรรมการตรวจสอบทีนี้พระครูอาคมเนี่ย
ท่านก็เห็นว่าอ้าวเป็นพระรุ่นน้อง พระครูอาคมท่านอยู่ซ้ายมือ
ส่วนขวามือภาพนิ่งเนี่ยคือพระอนันต์ที่ปรากฏในคลิป
คือพอถูกไล่ออกมาจากวัดเดิมที่เคยเป็นเจ้าวาดวัด
พระครูอาคมท่านก็กรุณาเอาเห็นว่าเป็นพระรุ่นน้อง
ก็เลยให้มาจำวัดอยู่ที่วัดแห่งนี้วัดตรนารามที่อำเภอพุนพิน
จังหวัดสุราชธานีแต่พอมันมีเหตุการณ์อย่างนี้เนี่ย
ดึกดึกดื่นตีสองตีสาม สวมหมวกโพกผ้าอะไรต่างนานา
ใส่ชุดอะไรก็ไม่รู้ไปไลฟ์กับผู้หยงผู้หญิง
ท่านบอกว่าเดี๋ยวต้องไปปรึกษาพระผู้ใหญ่ว่าจะเอายังไงกันต่อ
เกี่ยวกับเรื่องของวินัยสงฆ์การประพฤติตัวไม่เหมาะสม
แต่มันก็ยังไม่ถึงขั้นอาบัติปราชิก
ส่วนภาพของพระรูปหนึ่งที่ทางเพจอ้างว่าเป็นพระที่ใส่ชุดคารวาส
ยืนยันว่าเป็นคนละรูปกัน เพราะนั่นคือพระครู สังตรักษ์
ซึ่งไปดูแลพ่อที่ป่วยหนักอยู่ที่ภูเก็ต
แล้วก็ไม่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ท่าน ท่านพูดถึงสองรูปเลยนะฮะ แล้วต่อไป นะ ก็เป็น

กับสำนักสารูปเรื่องการเอาเสื้อมาใส่ ส่วนเรื่องพฤติกรรมต่างๆ ก็เดี๋ยวก็จะทำการตรวจสอบและนำเสนอพระผู้ใหญ่ อาจจะตั้งเป็นคณะกรรมการขึ้นตรวจสอบในส่วนของคณะสงฆ์ เพื่อดำเนินการให้เรียบร้อย เป็นคนละรูปกัน พออีกรูปหนึ่งที่เอาขึ้นมา
ที่แต่งตัวเป็นพระนั้น ท่านตอนนี้ไปดูแล โยมพ่อที่ผ่าตัดอยู่ภูเก็ต นะพอเพิ่งผ่าตัดเสร็จ
เป็นพระลูกวัดจริงยอมรับว่าจริงนะถ้าดำเนินการตรวจสอบเพราะพฤติกรรมเรา
มันก็ผลวนกันอยู่นะคลิปต่าง
พระครูอาคมท่านบอกก็รู้จักทั้งสองรูปนั่นแหละ
แต่ใครจะเป็นคลิปเคลื่อนไหวภาพนิ่ง

ท่านผู้ว่าวิชวุฒิจินโตท่านทราบเรื่องแล้ว

ไปตรวจสอบข้อเท็จจริงเรื่องทั้งหมดที่เกิดขึ้นด้วยนะครับ